คือต้องบอกว่าศิลปินวงนี้ปกติเขาจะเป็นแบบใสน่ารัก
กับเพลงที่มีชื่อว่าลืมไม่ลงโดยทั้งคู่ฝากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนเปิดใจฟังผลงานเพลงของพวกเขาด้วย
จากผลงานเพลงแล้วค่ะละครซีรีส์ก็ยังไม่ทิ้งนะเร็วนี้จะมีเปิดกล้องให้แฟนอดใจรอกันอีกนิดนึง
แต่ถามตรงว่ากลัวดราม่าแฟนคลับแห่ตัวแห่มารวมกันแบบคู่จิ้นหยินวอหรือเปล่าเราไปฟังกันเลยค่ะ
เราจะพยายามหามาตรการที่เข้มงวดที่สุดเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันออกมาเรียบร้อยตามมาตรการที่ทางแบบรัฐบาลเขาแบบแจกแจงมานะครับ
คืออาจจะต้องดูอีกทีว่าเราสามารถให้เขาเข้ามาได้แค่ไหนหรือว่าเราต้องมีมาตรการอะไรถ้าสมมติว่าเขาอยากจะมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ตอนนี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่อยู่ที่เขาไปทำการบ้านกันอยู่เหมือนกันครับ ใช่ครับ
และแม้ก่อนหน้านี้จะไม่มีงานจ้างเลย
ทั้งคู่ก็เผยว่าก็ทำใจและหาอาชีพเสริมต่าง
ขายของขับรถส่งของ
แต่ก็ยังเชื่อมั่นเสมอว่าพอคลายล็อกแล้ว
จะกลับมามีรายได้อีกครั้งค่ะ
หวังมากเลยว่าทุกอย่างจะกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะได้ออกมาทำกิจกรรมอะไรกันได้
แล้วก็ช่วยสร้างสีสันให้มันคึกคืนมากกว่านี้นะครับผม
ยังไงก็อย่างที่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
โคโรนาเป็นไวรัสแต่โคตรน่ารักนับเป็นเธอ
โอ๊ยโคโรนาเป็นไวรัสแต่โคตรน่ารักนั้นเป็นเธอนะ
นี่คือแนวการตอบคำถามของศิลปินนะ